กลับมาข่าวใส่ไข่นะฮะต้องขอขอแสดงความยินดีนะครับ
กับทางคุณนุษบาด้วยนะฮะที่ได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม
เรื่องนี้ดังมากช่องเจ็ด ช่องเจ็ดนะครับประกาศผลไปเมื่อคืนนี้ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ
เห็นไหมมีรูปด้วยนะ ใช่ไหมฮะไหนอะรูปหน้า ออนไลน์เป็นออนไลน์ เป็น ออนไลน์นะนี่นะฮะใครเล่นบ้างเนี่ย ออนไลน์ออนไลน์นี่ไงนี่ไงมีภาพจากละครอยู่
อันนี้คุณออยป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ อ๋อธันวาธันวาเดี๋ยวก็ธันวาก็มกราละ

เห็นยัง ที่ถ่ายรูปกับนางเอกทุกคนน่ะ แล้วใหม่ไปฆ่าทุกคนหมดเลยอะ ดูสิ มีใครบ้างอะดูสิเนี่ย ทำไม แล้ว ก็สีชุดคนละสีอะ ทำไมอะ มีใครบ้าง ทุกคนก็เป็นนางเอก
คนซ้ายสุดเนี่ยน้องก้าว ใช่น้องก้าวกลายเป็นเสมอไปเลยอะ

ใหม่แล้วก็เบลล่าแล้วก็น้อง มิวนิถา ตายดูสิยายใหม่หล่อนไปแต่งตัวฆ่าดาราทุกคนหมดเลย จริงๆ อ๋อตั้งใจ อ้าว อย่าไปบอกว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ไม่ได้อย่าพูดอย่างนั้นพี่ก้องโทรเข้ามา อ้าวคุณก้อง ใช่ จบตรงนั้น ถามจริง
กัญชัยกัญชัย อะไรคุณก้อง

ต้องการที่จะมาถามว่าใครเมา
แล้วคิดว่าใครเมาส์ล่ะ ถ้าดูอยู่
ไม่ผมอยากจะรู้ว่าสรุปว่าตอนนี้คุณเป็นคนย้ำคิดย้ำทำจริงหรือเปล่า
คือเฉพาะเฉพาะคุณเนี่ยฉันจะไม่ย้ำคิดย้ำทำมาทำทีเดียวค่ะ
พี่ก้องเขาเลือกคน ดำนี่เมาส์พี่เหรอคะ
ไม่ก็หนูอยากจะรู้ว่าพี่มีผัวหรือเปล่า

พี่ก็มีผัวคนเดียวกับคุณนะคะมดดำ
พี่ก้องเลยพี่ก้องรีบบอกประชาชนทั่วไปซิว่าพี่ก้องไม่ได้เป็นแบบนั้นหรือเปล่า

คิดย้ำทำอะไรอย่างเงี้ยพี่ก้อง เป็นบ้างค่ะ ตามขั้นขึ้นข้างแรมค่ะ
คุณก้องตอนนี้คุณก้องมีมีทำอะไรอยู่บ้างครับมีเห็นบอกมีกิจการเสริมสวยด้วยเอ๊ะอะไรนะ
เดี๋ยวได้ข่าวว่าทำกับคนข้างนี้หรือเปล่าคะ
ทำกับพี่เมย์เออทำกับภรรยาค่ะ ภรรยาเขาละค่ะ
มีค่ะเย็บปากมดดำให้ค่ะ พี่ก้อง
มีเขาบอกว่าพี่เป็นคนสองบุคลิกเนี่ยจริงหรือเปล่าคะ
ไม่มีไม่มีไม่มี พี่ก้องหลับหลับดึกดึกได้หลับได้นอนบ้างไหมอะ

วันหนึ่งนอนหกชั่วโมงค่ะ ก็โอเคนะ

กำลังสวย ค่ะ กำลัง สวย อ่าอ่าโอเค
อย่าให้ได้ยินว่าเมาส์นะคะ จะเสกของไปเข้านะคะ
โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ก้องขอบคุณครับ

เหมือนกับดราม่าเกี่ยวกับคุณการภรรยาคุณเสกนะฮะกับคุณโน้ตอุดม
นะครับเพราะคุณโน๊ตอุดมแกไปเล่นเดี่ยวสิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีมุกอันหนึ่งออกมาบอกว่าให้คุณเสกโลโซเนี่ยนะฮะ
ทำข้าวสารขึ้นมาสิเป็นข้าวสารเสกไล่เมีย
คนดูก็ฮากันใหญ่เลยนะฮะข้าวสารเสกกินได้ด้วยไล่ผีได้ด้วย
มีเมียมารังความซัดใส่มันเลย
เหมือนไล่เมียของคุณเสกเป็นเหมือนผี
เอออะไรลักษณะนั้นน่ะคนก็ตลกกันใหญ่หัวเราะกันใหญ่
ปรากฏว่าทางภรรยาภรรยาเก่าของของของทางคุณเสกเนี่ยคุณการเนี่ยก็บอกว่า
พี่โน๊ตอุดมเนี่ยชอบมากเลยซื้อเดี่ยวมาหลายชุดอยู่นะ
เป็นบูเรด้วยนะที่ซื้อมาเนี่ยยังเอาไปให้พี่โน้ตเซ็นเลยนะ
พี่โน๊ตยังแซวอยู่เลยแต่ไงพูดอะไรไม่คิดอะพี่
พี่พูดกระทบความรู้สึกกระทบจิตใจของคนอื่น
แค่เพื่อความมันความสนุกเอาสะใจเอาฮาอย่างนั้นเหรอ
พี่ลองมีลูกมีเมียดูก่อนดีไหมถึงค่อยพูด
นี่ไงเหมือนคุณหนุ่มเลยเหมือนคุณหนุ่มเลย
คนนอกไม่เข้าใจถ้าไม่ให้กำลังใจก็อย่าพูดดีกว่า
ก็ยังจะมาติดตามผลงานพี่อยู่นะขอโทษ เอฟ ซี พี่ด้วยแล้วกัน
แต่พี่ลองคิดดูให้ดี

คืออย่างนี้ผมก็เข้าใจในหลายฝ่าย
คุณโน๊ตเองก็อาจจะไม่ได้มีเจตนาอะไรหรอก

แต่บังเอิญว่าบางทีอาจจะไปคาบเกี่ยวพาดพิงถึงบุคคลอื่นเขา
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็คนอื่นก็รู้สึกว่า
อ้าวเหมือนกับมึงเอาเรื่องที่กูทุกข์ใจเนี่ยมาทำให้คนอื่นหัวเราะ

ต้องพูดดีไม่ได้ไม่ได้ พิธีกรรับรางวัล
เหมือนกับประมาณว่าคุณเนี่ยเอาเรื่องที่แบบว่าบุคคลอื่นเขาเป็นปมด้อยของคนอื่นเนี่ย
เอามาพูดเป็นเรื่องตลกให้คนอื่นก็หัวเราะเหรอ

มันมองได้สองมุมก็ลำบากใจ
อันนี้จริงมันมองได้สองมันมีทั้งสองฝ่ายค่ะ
วันดีคืนดีคุณมีอาจจะมีปมด้อยในใจ
อยู่ดีมีบุคคลที่สามรู้ว่าคุณเป็นมีปมด้อยของคุณในใจ

อันนี้ แต่เขาก็ไม่ได้อะไรกันเยอะแยะ

อัดรายการปากโป้งอยู่ช่องแปดนะฮะ
แต่ใจนู่นไปนู่นค่ะโทรหามายู
ส่งเสียงมายูจ๋านี่พ่อเองนะลูกนะ

อ้อนนี่พ่ออ้อนลูกนี่ไม่ทำเหรอคะ
ใช่คือตอนนี้คือแบบเข้าวันพ่อก็รู้สึกแฮปปี้
เพราะลูกเริ่มเรียกป๊าป๊าแล้ว

เขาก็เรียกป๊าป๊าป๊าป๊าเวลาสมมุติว่าอยู่ที่บ้านอย่างนี้

พอเขาไม่สบายก็กังวลก็โทรถามเป็นยังไงอะไร

บอกยังไม่ได้พูดคำเกือบจะเอ่ยออกมาพอดี เหมือนครอบครัว

นานที่เขาจะเซอร์ไพรส์กับภรรยาเขาสักครั้งหนึ่ง
เมื่อวานนี้คุณเอ๋พรทิพย์ได้ทำเซอร์ไพรส์เอาใจสามี
เนื่องในวันเกิดครบรอบสี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
โดยแอบชวนเพื่อนของคุณป๋อที่ไม่ได้เจอกันมานานหลายปี
ไปรวมตัวเป่าเค้กวันเกิดเซอร์ไพรส์คุณป๋อกัน
งานนี้เจ้าตัวนี่ปลื้มมากเขาอยู่ด้วยกันมาเนี่ยนะฮะ

ก็ที่สำคัญพรุ่งนี้เป็นวันพ่อนะฮะ

ใครก็ตามแต่ที่แบบรู้สึกว่าเออเราแบบ

บอกกรมอุตุนิยมวิทยาเขาเตือนแล้วว่าอุณหภูมิจะลดลงแบบฮวบเลยนะ
แต่ยังร้อนอยู่ สี่ถึงหกตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเริ่มหนาวลง สี่ถึงหกองศาเลยนะคะ
เมื่อวานฝนตก รอดูนะยังไงเนี่ย

วันพ่อนะอย่าลืมนะ เป็นพ่อคนแล้วนี่ทำตัวให้มันดีหน่อยสวัสดีฮะ